ผู้ที่ต้องการสินเชื่อกันบ้างนะครับ
อีกไม่นานจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
และหนึ่งในผู้ประกอบการที่จะกระโดดเข้าสู่ธุรกิจนี้
สำหรับผู้ที่ต้องการสินเชื่อรายย่อย
ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระหรือว่ามีรายได้ต่อเดือนไม่แน่นอน
หรือว่ามีรายได้เป็นพนักงานประจำแต่ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
อย่างแรกนะครับก็คือเป็นการเปิดรับซื้อขายโอนสิทธิ์ลูกหนี้ทางการค้า
เป็นทุนหมุนเวียนระยะสั้นให้กับเจ้าของกิจการ
ในวงเงินสูงสุดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย
แล้วก็จะมีเครดิตเทอมอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
นี่คือผลิตภัณฑ์แรกสำหรับเจ้าของหรือว่าผู้ประกอบกิจการ
สอง ก็คือเป็นสินเชื่อกู้ซื้อสินค้าในร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น ครับ
ใช้ก่อนคืนทีหลังวงเงิน สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
โดยได้เริ่มทดลองตลาดมาตั้งแต่ปลายปีก่อนแล้วนะครับ
ให้บริการสินเชื่อกับผู้ที่ไม่สามารถจะเข้าถึงแหล่งเงินกู้

ก็ได้รับการรับรองจากแบงก์ชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยแบบถูกต้องตามกฎหมาย